บอกว่าไปพิศนุโลกสิ
ไปเที่ยวที่นี่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า

เดี๋ยวพาไปดูให้เห็นภาพกันเลยว่าตอนนี้นะครับที่นั่น

โอ้โหเป็นยังไงบรรยากาศดีนะ
น่าไปเที่ยวฝุดเลยทีเดียวนะครับ

ใช่แล้วเป็นบรรยากาศของสายหมอกและผู้คนที่เดินทางไป
สัมผัสอากาศหนาวกันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
ที่ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกครับ

พียบรถจอดตรึมเลยนะครับ
เป็นหมู่บ้านชาวโม้งนะครับที่นี่ครับตั้งอยู่ใจกลางอุทยาน
ผู้คนต่างก็ได้รับความประทับใจกลับไปเลยทีเดียว
อุณหภูมิช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณสักแปดองศาเซลเซียส
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะต่ำกว่านั้นนะในบางวัน

น่าจะอยู่ที่สักห้าหรือไม่ก็สี่เลย

ข้างล่างนั้นเป็นหมู่บ้านนะแต่เรามองไม่เห็นเลยเพราะว่าหมอกมันเยอะจริงเลยนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะบริเวณต้นนางพญาเสือโครงที่เห็นอยู่แม่ดอกสีชมพูชมพูน่ะ
ตอนนี้กำลังเบ่งบานสวยสะพรั่งเลยทีเดียว
ก็ประทับใจนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากที่เดินทางไปเที่ยวนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะครับก็โอ้โหออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีโฮมสเตย์ให้กับนักท่องเที่ยว
เนี่ยนะครับ นี่แล้วก็ สโลไลฟ์มาก
นอกจากนี้ก็มีพืชผักต่างที่เขาปลูกในช่วงฤดูหนาว
ตอนนี้กำลังออกดอกออกผลเลย
เห็นแล้วเนี่ยเขียวสะพรั่งไปทั้งหุบเขาเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่สนใจนะครับก็วางแผนไปเที่ยวกันได้
ทางเจ้าหน้าที่ก็คาดว่านักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวพักผ่อน
แล้วก็ชมดอกนางพญาเสือโครงได้จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
ช่วงนี้ดอกนางพญาเสือโครงนี่ออกดอกบานสะพรั่งทั่วหลายพื้นที่เลยนะคะ
เขาว่ากันว่าเป็นซากุระเมืองไทย
ใช่เพราะมันมีสีชมพูชมพูแล้วก็ออกในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ด้วย

สถานที่ท่องเที่ยวดีในเมืองไทยมีอีกเยอะ
เที่ยวแบบ slow life slow life ปล่อยใจไปชิว